เทศกาลกินเจก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ ที่ภูเก็ตวันนี้มีพิธีส่งพระจุดประทัดเป็นล้านนัด
ดังสนั่นหวั่นไหวทั่วเมืองทีเดียวค่ะนี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศนะคะ
พิธีส่งพระกลับสู่สวรรค์ที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งถือว่า ส่งองค์ยกห้องซ่องเตนะคะ หรือพระอิศวรแล้วก็
องค์กิ้วฮองไป่เตนะคะ องค์เก้าราชัน ซึ่งถือว่าเป็นเทพสูงสุดของการถือศีลกินเจเลยนะคะ
ของเทศกาลถือศีลกินผักคึกคักทีเดียวนะคะ จุดพลุดอกไม้ไฟกันอย่างสนุกสนาน
นับล้านนัดทีเดียวนะคะ วันนี้ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ละสารเจ้าก็จะประกอบพิธีลงสาวโกเต้งถือเป็นการสิ้นสุดประเพณีถือศีลกินผักของปีนี้
อย่างเป็นทางการนะคะ ก็เจอกันอีกทีหนึ่งปีหน้านะคะ
ยี่สิบสี่ กันยาถึง สาม ตุลานะคะ เช่นเดียวกับที่จังหวัดตรังค่ะ
เทศกาลนี้มีมาตั้งแต่ ห้าถึงสิบสี่ ตุลาคม เมื่อคืนก็มีการส่งองค์กิ๋วฮวงฮุดโจ้กลับสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหมื่นรามในเขตเทศบาลเมืองตรัง แล้วก็สาธุชนนุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีประมาณ สามร้อย คนนะคะ
ระหว่างประกอบพิธีเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าจับสาธุชนนะคะ
หรือก็จะมีการแสดงอาการต่างออกมามีเสียงร้องมีอาการทางกาย
เมื่อสิ้นสุดพิธีก็จะถูกบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถอดออกจากร่าง
เนี่ยค่ะก็จะเป็นไปตามที่หลายๆท่านได้เห็นกันนะคะ

ก็มีโอกาสที่จะเป็นร่างทรงหรือม้าทรงในปีต่อไปนะคะ
ช่วงก่อนเที่ยงมีพิธีส่งองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ค่ะ

ซึ่งทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นเทศกาล
ถือศีลกินเจของปีนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ